ในกรุงเทพนะครับแต่พอเข้าไปถึงเนี่ยโอ้โห
มันกลายเป็นไม่ใช่งู ขยะเนี่ย เอาไปดูนะฮะ
บ้านนะครับ ขอความช่วยเหลืองูเข้าบ้าน
ก้าวแรกที่เข้าไปนี่ก็พังงะเลยครับ
ไม่ได้มีความกลัวงูเลยผม
เจอกองขยะมหึมานะครับ
บ้านสองชั้นนี้แทบไม่มีที่จะเดินเลยนะครับ
เศษข้าวของเศษขยะนะครับ

ห้องน้องห้องน้ำนี่ยิ่งไม่ต้องพูดเลยครับใหญ่

ขอถอยออกมาก่อนค่อยจับทีหลังแล้วกันนะ

ไม่ใช่แค่ว่ามันรกรุงรังไปหมดกลิ่นด้วย
กู้ภัยเขาก็อัดคลิปเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
บอกสภาพบ้านสองชั้นเนี่ยเต็มไปหมดบันดงบันไดตรงไหนก็เต็มไปหมด คือกู้ภัยมากันบอกอยู่ข้างในได้แค่ สามสี่ นาทีบอกไม่หาแล้วพี่งู ไม่รู้
จะหางูตรงไหนตอนนี้ไม่ไหวแล้วจะตายแล้วกลิ่นเหม็นมากขอออกนอกบ้านก่อน
โอ้โหนี่ฮะซอยวัชรพลสิบหกนะครับเป็นทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ
คือเราก็สอบถามไปยังคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ยบอกว่าปกติเจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะอยู่คอนโด
เขาไม่ได้อยู่ประจำส่วนบ้านหลังนี้เนี่ย เหมือนกับว่าเขาเช่าทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้ลูกเนี่ยเรียน
แล้วก็เรียนจบมหกก็ย้ายกันออกไป ไอ้ข้าวของต่างที่เห็นเป็นขยะเนี่ย
ทีแรกก็คิดว่าเขาจะเก็บข้าวเก็บของอะไรของเขาไว้หรือว่าเขามีงานมงงานไม้อะไร
ถ้าดูจากข้างนอกเข้าไปนะ เตรียมเอาไว้ขายอะไรพวกนี้หรือเปล่า
ปรากฏว่าที่ผ่านมาลูกบ้านหลังอื่นเขาบอกโอ้โหกลิ่นเหม็นมากเลยนะก็
ก็ไม่ได้คิดอะไรนะไม่คิดว่าในบ้านจะมีขนาดนี้นะ
เพราะว่าดูเจ้าของบ้านเขาก็เออสะอาดสะอ้านแต่งตัวดี
แต่พอเขาแจ้งเรื่องมีงูเข้าบ้านแล้วให้มาจับกันเนี่ย
มาถึงก็เพิ่งมารู้ว่าโอ้โหด้านในมันเป็นอย่างนี้
คือทางเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าจะไปช่วยเก็บขยะให้นะ
แต่ว่าทางเจ้าของบ้านเขาแจ้งมาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเก็บเอง
คาดว่าสักเจ็ดวันน่าจะเสร็จเรียบร้อย
วันเลยนะ เต็มเลย